ก็มาดูเกษตรกรว่าปีนี้ผลผลิตเป็นอย่างไร
ก็เป็นไปตามเป้าหมายขาดบ้าง
ถามว่าศูนย์เนี่ยผลิตได้วันละเท่าไหร่
ศูนย์สกลนครอย่างเดียววันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยตันนะครับทำสอง
เราก็คิดว่าเราตั้งเป้าว่าจะผลิต ยี่สิบเก้า ศูนย์เนี่ยให้ได้ข้าว หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน หนึ่งแสนห้าหมื่น
ตันประกอบด้วยข้าวหอมมะลิ ห้าหมื่น ตัน
นะครับ ข้าวขาวที่จะต้องไปดูแลใน นาปังภาคกลางเนี่ยอีก เจ็ดหมื่น ตัน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวผลิตเมล็ดพันธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน
แล้วก็ข้าวหอมปทุมซึ่งเป็นการปลูกข้าวหอมในภาคกลาง
ตอนล่างภาคกลางตอนบนก็ประมาณอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน

ส่วนหนึ่งเราก็จะมาแจกให้กับพี่น้องเกษตรกร
ที่ประสบภัยฝนแล้งฝนทิ้งช่วงและก็น้ำท่วมโคดุล
ซึ่งมีประมาณอยู่หกล้านกว่าไร่
วันนี้เราได้เห็นแล้ว แล้วก็ได้เรียกศูนย์ทั้ง ยี่สิบเก้า ศูนย์มาประชุมร่วมกัน
ให้คำมั่นสัญญาว่าจะร่วมกันผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันให้ได้
แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ในขณะนี้
ถ้าทางศูนย์ยังไม่ได้ไปติดต่อหรือว่ายังไม่ได้ขายให้ใคร
ตามกฎเกณฑ์ของเราเราก็ยินดีที่จะรับซื้อเพื่อผลิตให้ได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ให้สหกรณ์การเกษตรเนี่ยเป็นผู้ที่จัดหา
หรือก็ในสมาชิกของเขามาให้กับศูนย์อีกส่วนหนึ่ง
ดังนั้นเราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าต่อจากนี้นะครับอีกสามเดือนเนี่ยเราผลิตได้ครบแน่
เพื่อจะแจกให้ทันนาปี นะครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิในนาปีจะแจกกันเดือนเมษา
ให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็เพื่อจะปลูกในเดือนพฤษภามิถุนา
เราก็ให้คำมั่นสัญญาให้กับพี่น้องเกษตรกรให้ทุกคนได้ทราบว่าเมล็ดพันธุ์เรา
พอ นะครับพอที่จะ แจกจ่ายให้อย่างทั่วถึง ก็มีบางส่วนอาจจะไม่พอ
ตอนนี้เมื่อเช้าเราได้ชี้แจงให้ฟังว่า ในฤดูแล้งเนี่ย
ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน น้ำไม่มี น้ำไม่มี
เป็นการทิ้งช่วงในฤดูแล้ง เราก็คิดว่าการปลูกพืชต่างๆเนี่ย
ไม่ได้ เพราะต้องใช้น้ำมาก นาปังทุกคนอยากทำ
แต่ว่าเขื่อนน้ำอูนมีน้ำไม่พออย่างที่ทางจังหวัดได้ชี้แจงว่า
เขาจะปล่อยให้อีกห้าสิบล้าน อีกห้าสิบล้านคิวก็พอจะได้เป็นบางจุดเท่านั้นเอง
ดังนั้นเราจึงหยิบหยิบการปศุสัตว์ขึ้นมา
ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานเนี่ย

โดยกรมบาดาลเนี่ยได้รับอนุมัติจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งท่านเป็นห่วงเป็นใย